ติดตามชัดข่าวเที่ยงกันต่อในขีดเส้นใต้เมืองไทย
วันนี้เราจะไปที่เรื่องของการค้ามนุษย์นะครับ
ล่าสุดครับท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่า
เรื่องของการปราบรามการค้ามนุษย์นั้นสำเร็จมาหนึ่งขั้นแล้วครับ
ขอให้ทุกคนนั้นให้ความร่วมมือและปัญหานี้จะหมดไป
พร้อมทั้งจะเร่งรัดในการดำเนินคดีด้วยความเป็นธรรมนะครับ
ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
เป็นประธานงานวันต่อต้านการค้ามนุษย์
พร้อมกับมอบรางวัลแก่ผู้ปฏิบัติงานและสื่อมวลชนดีเด่น
ด้านการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์
นายกรัฐมนตรีระบุว่า
รัฐบาลดำเนินการตอนนี้เป็นความสำเร็จขั้นหนึ่งครับ
แต่ว่าต้องทำให้การค้ามนุษย์นั้นหมดไปให้ได้

เพราะปัญหานั้นไม่ได้เกิดที่ประเทศไทยอย่างเดียว
จำเป็นจะต้องร่วมมือกันทั้งอาเซียนครับ
ทั้งต้นทางกลางทางและปลายทาง
โดยให้สัญญากันแล้วว่าจะช่วยกันแก้ปัญหาทั้งระบบ

ได้ใช้อำนาจพิเศษอย่างสร้างสรรค์
แล้วก็นำมาแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์เป็นอย่างดีครับ

ต้องการความชัดเจนจากผู้ที่กระทำผิดที่จับกลุ่มกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคดี
สามารถส่งฟ้องศาลได้กี่คดีต้องดำเนินการให้เร็วเป็นธรรม
เพราะถูกมองว่าเป็นคดีที่ร้ายแรงครับ
กำชับให้กวดขันการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐ
เพราะไม่มีเรื่องใดที่เจ้าหน้าที่รัฐไม่เข้าไปเกี่ยวข้อง
ดังนั้นผู้บังคับบัญชาต้องสอดส่องดูแลให้ดี
รวมทั้งให้ลงโทษทางวินัยทันที หากพบว่าผู้ใต้บังคับบัญชานั้นกระทำความผิด นอกจากนี้ต้องช่วยกันดูแลเหยื่อค้ามนุษย์ให้ดี เพราะว่าเหยื่อคนไทยในประเทศอื่น ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี ทั้งนี้เพื่อให้มีเครือข่ายข้ามประเทศในการประสานงานดูแลคนไทยด้วยครับ